รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

เป็นหกสิบนาทีของความอัศจรรย์นะครับ

คุยเรื่องคำพูดน่ะปากของคุณเนี่ยที่เมื่อก่อนนี้โอ้โหเที่ยวไปรับปากเที่ยวไปไปสัญญารัก
ฉันจะรักฉันจะดูแลไปจนวันตายเคยบ้างไหม
ผมเมื่อก่อนเคยแต่ตอนหลังเนี่ยนะครับพอได้มาสวดมนต์
แล้วก็ในบทสวดมนต์เนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่า ให้เราเนี่ยนะฮะขอขมากรรมกับคำพูดของเรา
ขอยกคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผูกพันสัญญากับคนรักในสมัยโบร่ำโบราณไม่ต้องตามจอง

ใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะไปผูกจิตผูกกรรมผูกอะไรกันตลอดไปก็ได้
คือในชาตินี้เนี่ยเราอาจจะมีคู่ของเราแล้วแต่คู่ชาติที่แล้วอาจจะตามมาในชาตินี้ก็เป็นไปได้

ใช่เขาเลยต้องบอกว่าเออเราจะไม่ผูกจิตติดกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือขอให้แยกกันไปอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญอยากให้คุณรู้จักกับนาง
เขาเนี่ยมีปฏิหารเกิดขึ้นในชีวิตของเขาเกิดจากการพูดกับศพ

เมื่อไปรับปากกับศพไปพูดกับศพก็เกิดปฏิหารเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้หญิงคนนี้

คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้
แต่แขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ขอต้อนรับ
คุณกิฟต์อัธวิการธรรมพิทักษ์ฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ

นะครับคือเรียกว่าคุณกิฟต์นี่เองทำหน้าที่สับเปลือทุกอย่างเลย
คุณพระดำนะฮะไม่ว่าจะเป็นนอนเฝ้าศพอยู่กับศพเก็บศพต่างนะ
เป็นหน้าที่คุณหมดเลย ของกิ๊บยังเป็นในตำแหน่งผู้ช่วย
ก็คือยังไม่ได้เผายังไม่ได้มัตตาสังแต่ช่วยจับมือ
อะไรคือหน้าที่หลักเอาล่ะคนเสียชีวิตมาปุ๊บ
หน้าที่หลักของคุณคือ ศพเข้ามาเขาโทรมาปุ๊บเขาแจ้งมา
เราก็จะช่วยพระทำความสะอาดสาราดูแลสาราแล้วก็รอเขามา
เราก็จะเช็คเรื่องว่ามีของอะไรต้องใช้ต้องอะไร
แล้วก็เตรียมจัดของทุกอย่างจนถึงเวลารดน้ำศพอืม
แล้วก็ช่วยลุงมัดตาสังจนเข้าบรรจุศพแล้วก็ดูว่าญาติเขาจะต้องการให้เราอยู่เป็นเพื่อนไหม

ทำไมคุณต้องไปนอนด้วยผมไม่เข้าใจนอนยังไงนอนอยู่อยู่ติดกับโรงหรือว่ายังไง
หรือยังไม่เอาเข้าโรงแล้วนอน ก็นอนในสาราเลยค่ะ
สาราที่มีคนตาย ถูกต้อง บางงานก็จะนอนอยู่กลางศาลาเลยแล้วมีมุงครอบ เอาศพเข้าโลงหรือยัง
บางงานก็จะอยู่ในโรงเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ หมายถึงร่างเขา หมายถึงหมายถึงศพนะฮะ
ศพบางทีก็แล้วแต่ว่าเลิกเขาจะเอาเข้าเข้าเข้าโรงกันเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่จะเข้าโรง
ส่วนน้อยจะอยู่กลางกลางศาลาและมีมุ้งครอบ ทำมาแปดปี นอนมาแปดปีอยู่กับศพเนี่ยนะ
นอนเฝ้าศพทำมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเริ่มต้นจากแม่เสียแม่เป็นศพแรก นะแม่อ๋อเหรอ
ปีห้าหนึ่งนี่ปีหกศูนย์แล้วก็เก้าปี เก้าปี ถ้าถ้านับการเฝ้าศพนะคะ
ศพตั้งแม่ศพแรกคือสิบเจ็ดมีนาปีห้าหนึ่งแต่ถ้าตั้งแต่ช่วยลุงทำศพเนี่ย
ลุงสับปะเลอเข้างานศพเนี่ยทำมาตั้งแต่ประมาณปีสี่หกสี่เจ็ด โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องคนตายกับคุณคุณก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลก ไม่แปลกเลยค่ะ
ในหนึ่งอาทิตย์นอนกับคนตายกี่วัน บางทีเดือนนึงก็จะเข้ามาสองศพสามศพ
ผมคล่องใจมากเลยนะฮะทำไมเราถึงต้องไปนอนเฝ้าศพด้วยก็ศพเขาก็นอนของเขาอยู่เฉย
ทำไมถึงต้องมีคนนอนเฝ้าศพเพื่ออะไร มันมีจริงต่างจังหวัดมันมีจริง
เหตุผลนอนเฝ้าเพื่ออะไร เขาต้องมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงนอน
เขาบอกว่าห้ามทูบดับตะเกียงดับแต่สำหรับกิ๊บอะอาจจะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งคือ
ทูบกับตะเกียงมันอยู่อะถ้าเกิดแมวมันอยู่มันล้ม
เดี๋ยวไฟไหม้ อ่า ถูกต้อง
คือมันเป็นทั้งวิทยาศาสตร์และศัยศาสตร์ โอเค
ศัยศาสตร์เราเชื่อว่าทูบคือกลิ่นให้เขาเดินทาง
เกียงคือแสงสว่างนำทางเขามา ห้ามดับ
ของพวกนี้พยายามห้ามดับแต่มันดับได้ทั้งวิทยาศาสตร์และศัยศาสตร์เหมือนกัน
มันก็มีที่เกิดขึ้นทั้งดับมันดับได้เองจริง
นอนกับศพมาแปดปีเก้าปีสิบปีของคุณเนี่ยเห็นบอกว่านอนกับศพมาแล้วเนี่ย
รวมเนี่ยนะฮะประมาณสี่ร้อยศพ
ประมาณนั้นได้ค่ะ ค่ะ นอนอยู่ข้างข้างเขาเนี่ยนะฮะ โอ้โห
ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้เห็นบอกคุณกิฟต์เองเนี่ยนะฮะ
เคยมีปัญหากับร่างกายก็คือคุณเดินไม่ได้ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเดินไม่ได้ฮะ เป็นอะไรครับ ประสบอุบัติเหตุค่ะ
อ่ารถมอไซค์ประสานงากัน อืม
ทำให้ซี่ขวาของกิ๊บทั้งซี่ข้อมือและหัวเข่า อ่า
ใช้การไม่ได้ ด้านขวาทั้งซีกนี่เลยเหรอฮะอย่างนี้เลยเหรอฮะ
โอ้โห ก็เหมือนกับอมพฤกษ์อมพาตไปแล้วอะเนาะ
ไม่ถึงขั้นนั้นแต่กลับมาไม่ปกติ คือกระดูกอะกลับมาได้
แต่เส้นอะ เส้นมันกลับมาได้ไม่ปกติ ไม่ได้อะไรไม่ได้ นอนอยู่หกเดือน
นอนเฉยอยู่หกเดือน หกถึงแปดเดือนที่เรียกว่าหิ้วปีก
จะไปหาหมอคือต้องหามกันไป เมื่อรู้ว่าร่างกายไม่ปกติ
ความรู้สึกณวินาทีนั้น เป็นยังไงบ้าง
รู้เลยอะว่ารักอาชีพสัปเหร่อ ทำไมอะ ทำไมอะ
มัน ไม่รู้อะมันรู้แต่ว่าถ้ากลับมาเดินไม่ได้
กลับไปทำงานนี้ไม่ได้แบบ เราจะทำยังไงดี
คือเหมือนกับเราอยากจะทำอาชีพนี้ ใช่ เขาบอกว่าตอนนั้นคุณรู้สึกเลยว่า
ชีวิตก็ตกต่ำ สามี ก็มาแยกทาง หลักศูนย์เลยค่ะ ใช่แฟนแฟนแฟนที่คบกันตอนนั้นก็
แล้วเหมือนว่าจะกลับมาไม่ปกติเขาก็ขอ ขอแยกทางไป
เขาก็คงคิดว่าเราจะเป็นภาระเขาเนอะ คือเรียกว่าในจุดนั้นเนี่ย
ร่างกายป่วยสามีหรือแฟนเนี่ย
ก็เลิกไป รายได้ไม่มีเงินทองไม่มี พีคสุด สุดยอด
สุดท้ายแล้วนะฮะเห็นบอกว่าคุณเนี่ยไม่รู้คิดยังไง
ยกมือตั้งจิตอธิษฐานคุยกับศพ ก็กลับไปยืนมองเมนเนอะ
ฮะ ไปยืนยอมมันทำไมอืมไปยืนมองเมน
ว่าบ้านของเราอะหัวใจของเราอะ ใช่ คือเราอยากทำ
คือเราเป็นสับปะเลอมาก่อนถ้าเกิดร่างกายเราเป็นแบบนี้
เราคงจะทำงานไม่ได้ ใช่ก็ไปยืนมองแล้วพอดีจังหวะ
ก็มีงานมีงานเข้า ใช่มีศพตั้งอยู่ หมายถึงว่ามีศพมา
ก็เลยเนี่ยกระเตงขากล้องแกล้งกล้องแกล้ง คือคุณเดินแกว่ง
ใช่เดินเป็นนกเพนกวินเข้าไปเลยค่ะ
อ่าก็เข้าไปนั่งมองอยู่พักแล้วก็เหมือนกับว่า ก็คุยกับ ศพอะแหละว่า
มันพอจะมีโอกาสให้กิ๊บกลับได้มา ทำตรงนี้ไหม มันจะมีปฏิหารเกิดขึ้นไหม
ขอโอกาสให้กิ๊บได้ไหม ไปคุยกับศพ
แล้วยังไง ตาจะช่วยหนูได้ไหมยายจะช่วยหนูได้ไหม อืม
หนูรักตรงนี้จริงหนูอยากกลับมาแก้ไขตรงนี้
อยากกลับมาทำตรงนี้ถ้าลูกกลับมาหายเป็นปกติ
ลูกจะขอปวารณาตัวทำอาชีพเนี้ย จนวันตาย
เป็นสับปะเลอจนวันตาย ใช่หรือจะทำจนหมดลมหายใจก็
ถ้าเขาเลือกเราเขาให้โอกาสเรากลับมาแก้ตัวนะ
จะไม่ทิ้งเขาไปไหน อืมอืมอืมปรากฏว่าหลังจากที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน
เป็นยังไงฮะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนหรือสามเดือนนะคะ
ก็ก็มีโอกาสได้กลับเข้ามาทำงานในวัด
แต่ทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์ก็ยัง
คือขาก็เดินปั๊บแป๊บไปเรื่อยจนเราท้ออีกรอบนึง
เราก็บอกว่าเราไม่ไหวแล้ว เนี่ยเดี๋ยวจะรอช่วยงานปีนะ
บอกว่าหมดงานปีไม่มีอะไรดีขึ้นอะ เขาไม่อยู่แล้ว อืม
ภาระเราก็ไม่มีแฟนก็ทิ้ง หนี้สินก็ไม่ได้เป็นหนี้ใคร อืม
ผลปรากฏหมดงานปีที่สองวัน เอาเครื่องเสียงมาต่อ
พอดีไฟมันรั่วหนูมันกัด เกิดเหตุการณ์ไฟดูด
ไฟดูดคุณ แรงไหมฮะ ใช่ค่ะ สะบัดเลยค่ะกระพืออยู่พักนึงอะ
น่าจะประมาณ ใช่ ยี่สิบถึงสามสิบวิได้ โอ้โห
เกือบนาทีครึ่งนาทีอะ ความรู้สึกตรงนั้นนะ
น่าจะประมาณสักยี่สิบวิ ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเอง เอาแล้ว
คิดว่าไม่รอด คิดว่าคิดคือคือแบบตอนนั้นตานี่หงายเห็นเพดานแล้วอะ คิดว่าตายเลยด้วยซ้ำ อืมอืม
ก็ไม่มีใครอยู่ด้วยด้วย ไม่มีใครอยู่คนเดียว แล้วทำยังไง
จังหวะอาจจะโชคดีคือปลั๊กมันไม่แน่น สะบัดจนหลุด อื ม อ๋อถ้า ไม่หลุดก็ป๊อกป๊อกป๊อกเนาะ
เรียบร้อย อ่าอาทิตย์แรกสัปดาห์แรกที่ว่าหลังจาก แล้วเป็นยังไงหลังจากนั้นอาการ
ออกมาจากโรงพยาบาล ทั้งตัวเนี่ยจะยิบทั้งตัวเลยค่ะ ยิบยิบยิบยิบยิบ ยิบยังไงฮะ
เหมือนมีอะไรวิ่งอยู่เหรอ เหมือน ใช่แล้วก็ตามนิ้ว นิ้วมือและนิ้วเท้า มีลมวิ่ง อืม
มีลมวิ่งออก เป็นลมวิ่งเลยค่ะเรารู้สึกเป็นลมวิ่งออกปลายนิ้ว คุณหนุ่มอยากรู้ไหมเป็นไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ลมเนี่ยมันออกมาไม่ได้หรอกแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ
เหมือนมีอะไรแบบไม่มันก็มีบางที บางทีเนี่ยพี่พี่ลองพี่ลองบีบบีบ
แล้วพอปล่อยมันจะรู้สึกชาหรือแบบเป็นเป็นจิ๊ด อ๋อเป็นจิ๊กจิ๊ก ลมวิ่ง ลมวิ่ง
ใช่ก็คือมันกระแสไฟมันเข้าลมมันจะวิ่งออกมือเท้า ตอนนั้นคิดว่าตัวเองหนักขึ้น
ใช่ คิดว่า ใช่ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยแย่มากเลย อาทิตย์สองอาทิตย์แรกคิดว่าตัวเองตายแน่แน่
นอนอย่างเดียวเลย เริ่มเริ่มขยับตัวทำอะไรได้ เป็นยังไง
เราก็เริ่มหยิบของทำนู่นทำนี่เราก็เอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่า
แต่ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่จนสัปดาห์ที่สามเฮ้ย
แขนที่ยกได้แค่นี้ ขยับได้เยอะขึ้น แขนที่เอี้ยวได้แค่นี้
จังหวะเราเผลอตัวเนาะมันไปได้ เท้าที่เรายิบยิบตลอด
เรามาเอ้ยตะคริวไม่กิน ไอ้เดินแปลเป็นเป็นเพนกวินตักตักตักตัก
มันมันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มดีขึ้นคือเหมือนกับว่าเราเริ่มก้าวก้าว
ขาได้ดีขึ้นขึ้นบันไดคือเหมือนกับว่าการบิดอะ อันนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานหรือยังกี่ปีแล้ว อ่าประมาณปีสาม
เอ็ดค่ะ จนในที่สุดกลับมาปกเกือบปกติ ทุกวันนี้คือปกติ
อะค่ะวิ่งได้แล้ว แวบแรกเลย คิดถึงศพนั้นก่อนเลยไหม
ศพที่คุณไประบายกับเขาว่าอยากจะกลับมาทำสับปะเลอ

และก็ศพที่วันนั้นที่คุณไปพูดพันนากับเขา
จำได้ไหมว่าศพนั้นคือศพใคร
เราจำไม่ได้จริงว่าเป็นตาหรือเป็นยายแต่รู้ว่าคนแก่

เกิดขึ้นจากการที่คุณไปขอศพในวันนั้นหรือเปล่า

แล้วมันมีสัญญาณอะไรในระหว่างที่ตัวเองดีขึ้น

บอกว่านี่ฉันมาทำให้เธอดีขึ้นแล้วนะมีไหม?

จะเป็นเสียงผู้ชายบอกให้มาหาเขา
เราก็จะถามว่าใคร ไป ไหนอะแล้วทุก วันนี้คือ

จนวันที่ตัวเองตายคาเมนเลย
แล้วจะนอนเฝ้าศพจนกว่าจะนอน

จะนอนเท่าที่จนเราจะนอนได้อะค่ะ

คือถ้ามีเด็กที่สามารถ ต่อ

ที่หนูสามารถปล่อยมือให้เขามานอนได้โดยไว้ใจได้

เรื่องราวนะฮะที่เรียกว่าเป็นวิบากกรรมของคุณกิฟต์เนี่ย

ทำไมสับปะเลอกับมะพร้าวเป็นของคู่กันหรือยังไงฮะ

มะพร้าวเนี่ยมันคือของสะอาด
ทำพิธีอะไรทุกอย่างควรจะใช้มะพร้าว
ที่เขาไหว้นู่นไหว้นี่กันเพราะถือว่าน้ำมะพร้าวเป็นของสะอาด

เพราะฉะนั้นการล้างหน้าศพก็ต้องใช้มะพร้าวเหมือนกัน

ก็คือล้างอาบน้ำให้เขาสะอาดแล้วส่งเขาสู่พบภูมิที่ดี
อันนี้คือความเชื่อของคุณถามจริงว่าเวลาเขาใช้เสร็จแล้วคุณกล้ากินไหมเนื้อมันอะ
นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นที่กิ๊บได้เข้ามาทำสับปะเลอตรงนี้

คนโบราณเขามีความเชื่อว่าเด็กนอนกัดฟันเนี่ย ให้กินของสามอย่าง
คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะมีหนึ่งอวัยวะเพศหมูตัวเมีย
คำอาจจะไม่สุภาพนะคะใบขี้หมูขี้หมา

เป็นคนกลัวหัวหมู กิ๊บเลยตัดอวัยวะเพศหมู

ใช่ส่วนใบขี้หมูขี้หมาเนี่ยหายาก

ยายบอกว่ามันเป็นใบขึ้นตามแบบที่เหมือนหนองน้ำอย่างนี้ค่ะแต่หายากมากเลย
ใช่คนโบราณจะรู้กิ๊บก็เลยยอมรับว่าก็เลยตัดทีนี้เราเป็นคนไม่กลัวผี
เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเลยเลือกมะพร้าวหน้าศพ
นั่นก็เลยคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เดินเข้าไปที่ สารา ที่เมน ที่เมน
ที่จะไปเอามะพร้าวได้มากิน ใช่เพราะเป็นเด็กกัดฟัน
ใช่ค่ะวิธีการไปขอก็คือให้บอกสัปเหร่อแล้วเขาจะเตาะมะพร้าวล้างหน้าศพแล้วเขาจะมีวิธีกระแทกมะพร้าวให้กระเด็นออก แล้วเราจะต้องไปเหมือนนะไปขโมยมะพร้าวอืม
กั้นใจแล้วแทกแทกนะแทกสามที

พวกคุณต้องเอามากินเลยอย่างเงี้ยเหรอ แทกแทกแทกแทกอย่างเงี้ยอะฝาเนี่ยอะ สมมติตีปั๊บ แทกแทกแก๊กแก๊ก ใช่ แทก

อ๋ออันนี้เป็นมะพร้าวแก่นี่เป็นมะพร้าวอ่อน
คือเป็นมะพร้าวเหมือนกันนั่นแหละคืออันนี้ถ้าเกิดเราปอกมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดจะใช้กันเขาจะใช้เป็นมะพร้าวแก่

ถูกไหมฮะคือตีกะลาข้างบนนี้ให้แตก

ทำให้คุณเนี่ยหายจากอาการที่นอนกัดฟัน
แต่ถ้าเป็นเด็กเด็กเล็กเด็กสองขวบสามขวบก็คือผู้ใหญ่ก็จะบอกเขาหน่อยว่าขอเอากลับไปบ้านนะ

แล้วบอกลอยว่าเนี่ยจะเอากลับไปให้ลูกกินนะไปให้หลานกินนะ
พอเด็กกินเสร็จก็ให้เขาเอาไปเขาเรียกว่าไปจำเรินไว้ที่โคนต้นไม้ ไว้
แต่ทีนี้เขาก็บอกมาว่าอย่าให้ไว้ที่บ้านให้กลับไปจำเรินที่วัดได้ได้จะดี

ขึ้นนะดีอยู่ประมาณสี่ถึงห้าปี อืมกัดกัดกัดกัดฟันเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วยังไงต่อแล้วชีวิตมันจะเริ่มมาเป็นสับปะเหลอได้ยังไง
นั่นแหละค่ะก็คือช่วงแรกแรกกิ๊บเข้าไปรอมะพร้าว เออ
เราไม่กลัวผีก็จริงแต่ก็มีการเลือกไง เออ
เลือกศพนั้นศพนี้ แล้วทีนี้ความบังเอิญหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจ
ศพที่กิ๊บเลือกบังเอิญเป็นศพแม่ชี จำได้เลย เป็นศพแม่ชีเหรอ
ใช่ ใช่ศพที่กิ๊บเลือกมะพร้าวเนี่ยเป็นศพแม่ชี ศพศพแรกอะเหรอ
ศพที่เรียกว่าเป็นศพแม่ชี แล้วระหว่างที่อย่างที่บอกว่ากว่าจะถึงศพแม่ชีเนี่ย
ได้ไปช่วยลุงอยู่ประมาณสี่ถึงห้าศพที่พอไปถึงปุ๊บพอลุงมองจะเอาไหม
อย่างนี้เลย คือไม่กลัวนะแต่พอเปิดศพมาเสร็จ ไม่กิน อืม
คือตอนนั้นเรายังมีความรู้สึกว่ากลัวกินแล้วเขาตามเรากลับไปเปิดมาเสร็จ
ไม่เอาได้ไหม แต่พอวันหนึ่งแม่ชีโอเค โอเคเอา อืม
แล้วหลังแล้วผลพลอยได้จากที่เราเข้าไปช่วยลุงโดยที่ ความอยากรู้อยากเห็นหรือแค่ว่า
สนุกแล้วเรากลับได้ปัจจัยสองร้อย สามร้อยจากเจ้าภาพ อืม
มันเลยเป็นเหตุที่ช่วงนั้นระหว่างรองานจากการเรียนจบเลยทำให้เราเข้าไปช่วยลุงสับปะเลอเรื่อย
เรื่อยใช่ จนวันหนึ่งแม่เสียทีนี้ก็เลยทำให้ยิงยาว เป็นอาชีพไปเลย
ก็คือคราวนี้ก็เริ่มการไปนอนเฝ้าแล้วเริ่มไปนอนเฝ้านี่นี่นี่ต่อมาเรื่อย นั่นแหละ
ถามถามอย่างนี้เห็นบอกตัวคุณเองเนี่ยนะฮะนอกเหนือจากเรื่องราวเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่คุณเล่าให้เราฟัง แล้วว่าอืม
ใช้อันนู้นใช้อันนี้มาทำให้เด็กเนี่ยไม่นอนกัดฟันได้เห็นบอกชีวิตคุณเองเนี่ยนะฮะ
ต่อต่อมาเนี่ย คุณเคยมีวิบากกรรมในชีวิตเนี่ยจนถึงขั้นอยากจะฆ่าตัวตายมาแล้วสองครั้งเลยเหรอ
มันคือเรื่องอะไรฮะ ก็ช่วงที่แม่เสียล่ะค่ะเราก็เจอปัญหาครอบครัวเจอปัญหาชีวิตสูญเสียทุกอย่าง
จนเรารู้สึกเราก็ท้อ แล้วในเมื่อมันไม่เหลือใครเนาะ อืม
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เขาก็แยกทางกันเราก็ลูกคนเดียวไหนจะปัญหาทุกเรื่อง
พอแม่พอเผาแม่ได้เสร็จวันสองวัน ความรู้สึกเดิม
ไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไรก็เชือกเชือกสีเขียวไนลอนเลยค่ะ
เตรียมผูกหน้าบ้านเลยห้อยอย่างดีเลยแขวนคอแล้ว ดึงปุ๊บขาดป๊อก
หนานะ หนานะขาดนี่ขาดกลางหรือว่าขาดจาก จากขาดขั้ว ขาดขั้ว

มันลอยแบบอย่างนี้เลยค่ะลอยเหมือนกับมีคนก่อเตาไฟอะ
ตุ๊บแล้วเราก็ลงมานั่งเขาเรียกว่าจุกอะ
ลงมานั่งจุกเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามึนง่วงแล้วเราก็เดินเข้าไปนอน
เช้าตื่นมาแล้วก็ลุกมานั่งเอ๊ะ เมื่อคืนเราฆ่าตัวตายไม่ใช่เหรอ

คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่คุณตกลงมางั้นแล้วมีควันทูบเข้ามานั่น
คิดว่าแม่เขาคงไม่อยากให้เราไป

เพราะว่าก่อนแม่เสีย
เช้าวันแม่หนูเสียตอนสิบเอ็ดโมง
เช้านั้นประมาณเจ็ดโมงได้โทรคุยกับแม่พอดี
อยู่อยู่แม่พูดตรงเลยแม่ไม่อยากให้หนูทำสับปะเหลอเลยแม่ขวางหนูมาตลอด

วันนั้นอยู่ๆแม่พูดว่า อยากทำก็ทำ

อย่าเกเรนะลูกนะ ตั้งใจทำงานตรงนี้นะอืม

แต่มันจะมีสักกี่คนเขาเรียนจบมาจากเป็นสัปเหร่อมันก็ไม่มีหรอกเนาะ ครับ

หนูก็เลยคิดว่าเขาคงเขาคงไม่อยากให้เราไปแล้วเขาคงอยากให้เราอยู่
คือมานั่งคิดเนอะนั่งคิดนั่งนึก นั่งคิดกับคำที่เขาพูดอะค่ะ
หนูเลยทิ้งทุกอย่างของโลกภายนอก เข้างานทำงานสับปะเลอเต็มตัว

ยังไม่จบ ชีวิต อยู่กับความตายทำงานกับความตาย

แต่ความนี้มันไม่เวลาที่มันเจอปัญหาจริงบางทีมันก็ปรงยากเนอะ

ก็มาจากที่รถชนนี่แหละอย่างที่บอกว่า รักษาตัวอยู่ปีกว่า
จนกายภาพก็แล้วอะไรก็แล้วจนคุยกับหมอว่าเนี่ยหมอ
หนูจะหายไหมโอกาสกลับมาเดินปกติไหม
หมอก็โอเคนะเขาก็ให้คำตอบที่ดี

คือหมอเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบว่าจะกลับมาดีหรือเปล่า

แล้วเขาก็บอกว่าแขนขาเราก็อยู่
มันอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมก็จริงแต่มันก็ ยังเดินได้นะ อือฮึ
มันไม่พิการนะแต่จะไม่ปกติ

ยาที่มีอยู่ในบ้านสองสามกระปุก

อาจจะเป็นสัมพันธ์ของยายหลาน
ที่จังหวะเราไม่ไปกินข้าวที่บ้านสองวันด้วย
เขาก็เลยรู้สึกแปลกบวกกับเขาอาจจะฝันเห็นแม่ด้วย

แล้วเขาก็เลยให้น้ำไปดูตอนเช้า

สุดท้ายคือน้าพาส่งโรงพยาบาล

แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณบอกว่าคุณเนี่ยเคยตายไปแล้วด้วย

แล้วก็เป็นวิญญาณเนี่ยของตัวเองเนี่ยออกมายืนอยู่แล้วก็มองไปที่ร่างตัวเอง

เรารู้แค่ว่าเสียงปั้งเขาบอกมานะว่าเราอะกระเด็นไปกลางถนน
มอไซค์เข้าข้างทางน้องที่ไปด้วยเนี่ยเข้าข้างทาง
ครั้งที่คุณบาดเจ็บนี้ป่ะครั้งเดียวกันไหม

ใช่หลัง จากแม่เสียหนึ่งปีมันเกิดอยู่ๆเกิดการว่าชนปั้งแต่เขาบอกว่าหนูอะไม่ได้ชนท้ายใครเลยนะโอเค

ตรงหน้าจตุจักรชนบุรีเลย
คือเหมือนกับชนอากาศอย่างเงี้ยปั้งรถกระเด็นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันคือมีสองแถวมีมอไซค์อยู่คันเสียงปั้งเราอะเหาะเป็นซุปเปอร์แมนเลยเราจำได้

แล้วรู้อีกทีคือมันมืด

หนูมืดมืดเลยค่ะ แล้วพอหนูลืมตามาอีกทีเนี่ย หนูรู้แต่ว่าหนูว่าเห็นคนพลุกพล่านพล่านมากเลยแล้วก็เห็นน้องที่ไปกับหนูว่ายืนอยู่ตรงหน้าหนูเออ

แล้วก็มองมาเห็นป้ายว่าเนี่ยเป็นโรงพยาบาลนะอ๋อ

เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแล้วสักประเดี๋ยวก็ได้ยิน เหมือนเจ้าหน้าที่อะหลบหน่อยหลบหน่อยครับหลบหน่อย หันไปดู ที่อยู่บนรถเข็นคือเรา อืม
อ๋อเป็นตัวคุณเป็นร่างของคุณ

แสดงว่าไอ้คนที่มองกำลังมองอยู่นั่นคือวิญถ้าสมมติเราจะเชื่ออย่างนี้นะว่านั่นคือวิญญาณของคุณ

แล้วก็พอลืมตามาน้องอะน้องคนที่ไปกับหนูเขานั่งอยู่ข้างเตียงพอดี
เหมือนฝันแต่หนูก็รู้สึกเหมือนจริงก็เล่าน้องฟัง
น้องบอกเจ๊หลับนะเจ๊รถชนเสร็จเจ๊สลบยาวเลย เนี่ย อืม
โดนตอนสิบโมงเนี่ยเจ๊มาตื่นตอนห้าโมงเนี่ย

เรียกตรงเนี้ยตรงเนี้ยอยู่หน้าลิฟต์นะเข็นไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บอกเขา
ใช่เจ๊พูดถูกเพราะเข็นเจ๊ไปห้องประตูสีเขียว
คือมีจุดไหนเป็นอะไรยังไงคุณบอกได้หมดเลย บอกได้หมดเลย
ทั้งที่คุณก็ไม่เคยไปในตำแหน่งนั้นมาก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดปฏิหารกับหนูอีกเรื่องหนึ่ง อะไรฮะ
อยู่ดีเซนต์เซนต์ซิกเซนต์สัมผัสที่หกก็กลับมาเกิดขึ้นกับหนู

ยังไงฮะหอมยังไง ที่นี่

เป็นพรมที่นี่สะอาดที่นี่หอม

หรือคนที่ปฏิบัติธรรมสวดมนต์เยอะ

เขาจะบางคนจะได้กลิ่นกลิ่นไม่ดี

ที่จะดูจะเห็นเขาได้อย่างนี้ไม่ได้

แล้วพอดีจังหวะอาจจะเริ่มทะลึ่งตึงตังกันนิดนึง

ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าจะอยู่ไม่สุข

เราก็เราทีแรกเราก็มองแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะมีอะไรใครมอง ทำไม อืม

ปีที่ผ่านมาแต่ตอนสี่ขวบตามข้อมูลเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยก็
เคยคุยกับลุงที่ตายไปแล้วด้วยไม่ใช่
โอ้สมัยนั้นเยอะเลยค่ะตั้งแต่จำความได้จนแปดขวบเนี่ย
คือตั้งแต่สี่ขวบยันแปดขวบที่คุณที่คุณเคยเห็นแล้วก็หายไป
แล้วก็เพิ่งมาเกิดอีกตอนที่รถชนเนี่ยเหรอฮะ ใช่ค่ะ

ตอนตาหนูเสียหนูฝันเห็นตาแล้วก็เห็นยมทูต มารับตาที่บ้าน

เป็นผู้ชาย อ่านุ่งจงกระเบนแดงมีรอยสักทั้งตัวสวมสอง
สวมเขาเรียกว่าสังวานเขาไม่ได้ถือสามงามนะ
แต่ก็ถือเป็นไม้เท้าหัวกระโหลก

ตอนนั้นตาหนูเสียเขามาเหมือนกับเขามารับวิญญาณไป
เราก็เห็นเราก็ชี้น่ะ ตาไปแล้วตาไปแล้วใครก็ไม่รู้เอาตาไป

จนมันเพิ่งมากลับมาตอนอุบัติเหตุครั้งใหญ่เนี่ยแหละ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะชมแล้วต้องใช้วิทยาในการชมด้วย
เป็นสับปะเหลอมาก็นานหลังจากที่ได้สัมผัสที่หก

วิญญาณของร่างของคนตายอะ

ก็ยายอะค่ะที่เขาเสียแหละ

ที่ว่าที่เขาเรียกว่าสามวันห้าวันเขาจะต้องมาหาร่างตัวเอง

เราก็รู้แล้วว่าเขามาหลังจากหมาหอนเนาะ

เข้ามาเร็วมาเข้ามาในศาลาเนี่ยมา
มาอยู่เป็นเพื่อนกันมาแล้วมานอนกัน
คุณรู้อยู่แล้วว่าวิญญาณของคนตายมาถึงแล้ว
เพราะคุณอยู่กับศพจนคุณรู้เลยว่าสามวันห้าวันวิญญาณจะกลับมา

เป็นกลิ่นเป็นเสียง

ในสาราเลยค่ะ

แต่ว่าคุณกิฟต์นะฮะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคุณมั่นใจนะว่าคุณไม่ได้อุปโลกอุปทานไปเอง

มานั่งที่ปลายเท้าหนู
แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาเคลียร์ขาเคลียร์ขา
เหมือนอยากจะคุยหรืออยากจะอะไรกับเราสักอย่าง

ยังไม่สามารถที่คุยกับเขาได้ใช่กิ๊บสามารถ

จากเขาได้แต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกว่า กุมารเจ้าที่ เขาสามารถส่งกระแสจิตมา ในตาที่สามกิฟได้ อ๋อนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์แล้วสรุปแล้วคุณสัมผัสว่าคุณยายเขาต้องการอะไรจากคุณ น่าจะเป็นว่าเรียกร้องหาญาติ ใช่จนเราก็เลยว่าญาติญาติไปไหน แล้ววันนั้น
ญาติเขาไปไหนกันอะ อ๋อเขา กลับไปนอน บ้าน เขากลับนอนบ้านไง คะให้กิ๊บเฝ้า เขาก็แบบเขาเดินเดิน
เขาเดินแบบจนเขามานั่งเขาเคลียร์เราก็เลยแบบว่ายายหาลูกหาหลาน
เปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มานะเหมือนนั่งปลอบใจกับเขาอยู่สักพัก
นึงบอกก็นะนั่งนะนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมาแล้ว
ไม่เอานะเดี๋ยวเด็กเขาก็มาไม่ต้องไปกวนเขาด้วยดึกแล้ว
สักพักก็มีความรู้สึกว่าเขาหายไป ใช่ อ๋อเหรอเหมือนคุณสื่อสารเขาได้
เป็นสับปะเลออย่างนี้ต้องอยากจะเห็นเครื่องรางของขังเขาฮะ
ว่าเครื่องรางของขังเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไม่สวยไม่งามหรือดูไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะคะ มีอะไรฮะ โอ้มีกระดูกด้วยคุณหนุ่ม
อะไรบ้างคุณอธิบายหน่อยเราไม่กล้าจับ จับได้ค่ะจับได้จับได้
เอาไม่เอาคุณให้คุณหนุ่มจับมา อันนี้คือคืออะไร หนังเสือ
อ่าอย่างนี้เขาเรียกประหลักขิก อย่างนี้ก็ตะกุดอันนี้เขาเรียกหนังเสือ
หนังสืออะไรอะไปเอาจากไหนอะ อันนี้ได้มาจากเพื่อนพอดีรู้จักกัน
พอดีคุยอยู่อยู่ไปเจอเขาที่ร้านเลี่ยมพระ เราก็เดินไปถามพี่หนูอยากได้พวกหนังเสือหน้าผากเสือ
เขาก็บอกรู้ได้ไงว่าว่าผมมีไม่รู้สิเขาแล้วบอกเดี๋ยวสามเดือนผมจะขึ้นไปทำบุญ
เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ อ่า แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นของวัดเป้งเลยค่ะ
สองอันนี้ เป็นของหลวงพ่อที่วัดเลย เป็นอะไรฮะ อืม
แล้วก็อันนี้ประหลัดขิกทำมาจากกระดูกอะไร ไม่ค่ะอันนี้เป็นไม้
เป็นไม้ ใช่ ส่วนอันแรกที่มาจากตรงนี้ก็เป็นอันนี้ค่ะ
เบี้ยแก้หลวงปู่เจือ ใช่ อืมหลวงปู่เจือ มีหมูอะไรนะหมูอะไร
นี่เขาเรียกหมูป่าเขี้ยวตัน อ๋อหมูป่าเขี้ยวตันนะฮะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช่ ซึ่งคุณก็จะพกไว้ตลอด
ไว้นอนกับศพอะไรก็จะพกอันนี้ไว้ตลอดเลย ที่พกตรงเนี้ยไม่ได้เกี่ยวมาว่าอยู่กับผีแล้วพก
เราเป็นคนชอบของตรงนี้อยู่แล้ว แล้วช่วงหนึ่งเคยโดนลมเพลลมพัด ก็เลยพกเอาไว้
เขาบอกว่าตรงเนี้ยช่วยได้ก็เลยเป็นจุดที่ว่ากิ๊บพกตัวนี้มาตัวแรก อืม
ทีนี้ก็มาเรื่อย อ๋อ แน่นอนทำงานกับศพความสุขที่ได้รับคืออะไรฮะ
ทุกวันนี้คือลมหายใจคือชีวิตกิ๊บมีค่าเพราะได้ทำตรงนี้ หรือ อืม
สึกว่า ตัวเองภาคภูมิใจมากที่ได้ช่วยเขาได้ทำเขาได้ดูแลเขา
ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณกิฟต์นะครับซึ่งถือว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันแล้วกันนะฮะ
แต่ไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะสำหรับคุณกิฟต์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า
ใครออกใคร มูไนท์ มาขอพรองค์พระพิฆเนศแล้วลูกได้สอบติดค่ะ สอบเข้ามหนึ่ง
ที่มาวันนี้ก็คือขอของานไว้ตัวหนึ่งคือ ก็ได้ตามที่เราขอไว้ค่ะ
ศรัทธาอยู่แล้วครับแล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็ยิ่งศรัทธาเข้าไปใหญ่
นะครับ เพราะว่าขอพรจากหลวงพ่อสำเร็จทุกครั้ง
นั่นคือองค์พระพิฆเนศปรางเสวยสุขที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมือง
จังหวัดฉะเชิงเทรากันครับ สังเกตได้ว่าจะมีผู้ที่ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้
ขอพรทั้งเรื่องการงานการเงินและเรื่องค้าขายให้ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมากนะครับ
วันนี้มูตัวพ่อคุณหนุ่มกรรชัยและมูตัวแม่อย่างคุณมดดำ
จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับองค์พระพิฆเนศปรางเสวยสุของค์นี้กันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด วัดสมานรัตนารามครับ
เราจะเห็นคนแชร์รูปกันเยอะเหลือเกินพระพิคเนตสีชมพู
ถูกต้องแล้วก็องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่อยู่หลังดาวเนี่ยแหละฮะ นะ นี่ไงนะฮะ ที่สำคัญไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนบอกว่าที่เนี่ยองค์พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
แล้วก็ประชาชนไม่ว่าจะทั่วทุกสารทิศมักจะเดินทางมาขอเรื่องงานเรื่อง เงิน อืม
แม้กระทั่งการสร้างพระพิคเนตเองก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมาย
เกิดจากพระพิสุรูปเดียวฮะ

ณวันนี้วัดสมานรัตนารามกลายเป็นแลนด์มาร์ค

คือตรงนี้ต้องต้องเจริญพรให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจก่อน
ทุกคนเนี่ยพอออกไปทางเนี้ยก็จะมีข้อซักถามว่าเอ๊ะ
เป็นวัดในพุทธศาสนาทำไมถึงมีองค์พระพิฆเนศ
ใช่ครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาฮินดูอะไร
คือตรงนี้เราต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับวัดเนี่ยเป็นวัดร้าง
แล้วก็เราเองเนี่ยนะครับก็คือพยายามหาเงินมาทำแต่ว่าเราเอ่อไม่ค่อยได้รู้จักใครนะก็
พอไปขอพระป่าบ่อยๆเข้าเนี่ยก็มีเสียงมาว่าเราเนี่ยเป็นพระนักขอ
เราเองเนี่ยก็เกิดความสะท้อนใจ ก็เลย อธิษฐานจิตว่าทุกวันเลยนะครับ
ก็กรวดน้ำแล้วก็อธิษฐานจิตกลางแจ้งว่า
ขออัญเชิญบารมีเทพองค์ใดองค์หนึ่งมาช่วยให้เราบูรณะวัดนี้สำเร็จ
เราก็จะทำการสร้างท่านไว้หน้าวัด นะครับ ตอนนั้นที่ขอนะครับ ครับ
เราเองเนี่ยก็มีแรงบันดาลใจว่าให้สร้างองค์พระพิฆเนศ
คือ อ่าก็เกิดจากตรงนี้นะฮะในควา เกิดจากนิมิต
เพื่อที่จะให้เกิดความยั่งยืนให้ให้คนเนี่ยประชาชนได้รู้จักมากขึ้น
เราบอกว่าเอ๊ะองค์นอนจะไปหาแบบที่ไหน เพราะว่าแบบสวยๆไม่ค่อยมี

แล้วก็บอกว่าให้ไปที่นครนายก นะครับ เดี๋ยวอาจจะได้เจอก็ได้ ครับ
เราก็เลยไปที่พระพิฆเนศองค์นั่งที่นครนายก
ไปดูแล้วก็ยังไม่เจอก็จะกลับ
บังเอิญเจอหลวงพ่อเจ้าวาดวัดศรีสุดาราม
ครับนะครับท่านก็ถามว่าท่านจะไปไหน
เราก็บอกว่าจะมาหาแบบพิฆเนศองค์องค์นอนครับ
ท่านบอกว่าเออเราเขียนไว้แล้วพอดีนะจะไปสร้างไหม
อุ้ยเหรอ ฮะ อ่า แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นลายเส้นยังไม่มีอะไรเลย
เป็นแค่ลายลายลายเขียนยังไม่ได้ลงสี
เราก็เอาแบบพิมพ์นั้นนะวันนั้นไปก็ได้ทั้งพิมพ์แบบ

อืม ฮะ เพราะว่าท่านให้ช่างมาด้วย นะครับ ปรากฏว่าวันเดียวเราได้แบบครบช่าง
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากเลยนะครับ
ที่พระคุณเจ้าได้นิมิตเห็นองค์พระพิฆเนศและบันดาลความสำเร็จได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้น
หลังจากนั้นพระคุณเจ้าจึงเริ่มก่อสร้าง
แต่จนปัญญาด้วยปัจจัยที่ไม่เพียงพอ ก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นมาอีกครั้ง
เราไปฟังพระคุณเจ้าเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นกันต่อครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องขององค์ท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกกว่านั้น
ก็คือว่าก่อนที่วัดเนี่ยจะเป็นที่รู้จักนะฮะก็ก็คือว่ามี โยมเนี่ยมามามาจากหลายๆที่
บอกว่าท่านให้มาเข้าฝันว่าให้มาไหว้ท่าน เอ่ออยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ
แต่ว่าอย่ามาทางน้ำนะจะติดสันดอนท่านบอกว่ากำลังสร้างแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
มาเล่าให้ฟังอย่างนี้เราก็คิดว่าโอ้ท่านต้องมีความศักดิ์สิทธิ์
หมายถึงว่าท่านเนี่ย ไปตามคนให้มาไหว้ท่านเองอ่าครับ
เพราะว่าตอนนั้นวัดยังไม่เป็นที่รู้จักฟาร์มศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อันนี้จะเล่าให้ถึงเลยก็ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูฝน
เราก็ถามกับ ช่าง ที่ที่ปั้นเนี่ยว่าจะทำการสร้างเนี่ยใช้เวลากี่เดือน
ช่างบอกว่าใช้เวลาเพียงสี่เดือนนะถ้าฝนไม่ตก
แต่ว่าช่วงนั้นที่ทำวางศิลาฤกษ์เนี่ย ฝนตกทุกวันเลยนะเราก็เลยทำการบวงสรวง
แล้วก็ขอว่าในสี่เดือนเนี่ยก็ขอให้อย่าได้มีฝนตก
ก็ปรากฏว่าในช่วงที่ก่อสร้างเนี่ยฝนไม่ตกในกลางวันจริงๆ นะฮะ แต่ไปตกกลางคืน
จะตกเฉพาะหลังจากเย็นไปแล้วนะครับก็ทำให้งานเนี่ยไม่สะดุด

สี่ เดือนเอง องค์ องค์ เนี้ยเหรอฮะ สี่เดือน สูงเท่าไหร่ฮะใช่ฮะฟัน
สูงเอ่อสิบหกเมตร ยาว ยี่

ปี ทำไมถึงต้องเป็นสีชมพู
ความรู้สึกก็บอกว่าน่าจะเป็นสีชมพู
ซึ่งสีชมพูเนี่ยเราว่ามันเป็นสีที่สดใส
ซึ่งเรามารู้ในภายหลังว่าสีชมพูก็คือสีองค์ท่าน
เพราะว่าเราไม่รู้ประวัติของพระพิฆเนศ
อาจจะเป็นเพราะความบังเอิญหรืออาจจะเป็นพลังบางอย่าง
ที่ทำให้การก่อสร้างองค์พระพิฆเนศสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ภายในสี่เดือนนะครับจนกลายเป็นเสียงล่ำลือกันปากต่อปาก
กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้ผู้คนทั่วทุกสารทิศ
หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรองค์พระพิฆเนศปรางเสวยสุขกันอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะครับ
เชื่อค่ะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ
คือเราขอพรสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จค่ะ
คือเรื่องการเงินการงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือการงานแล้วก็ประสบความสำเร็จดี ได้งานดีๆทำ
แล้วก็มีอาชีพที่เราแบบมั่นคงไงคะ
ก็มีอยู่ว่าคือลูกสาวจะไปสอบเข้ามหนึ่งนะคะ
แล้วก็มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระพิฆเนศขอให้สอบติดหนึ่งในห้าสิบเองค่ะ
แล้วก็สอบติดดังความตั้งใจดังความปรารถนา
เราก็เลยนับถือองค์พระพิฆเนศนี้ค่ะ ให้อยู่คู่กับเราตลอดไป
พอดีสมัยก่อนนะครับเราก็ไม่ไม่มีบ้านใช่ไหมพอดี
พออยากได้ อยากสำเร็จเขาบอกว่าขอพระพิฆเนศเนี่ย
จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินดีมาก
ก็เลยมาขอว่าถ้าได้งานหรือต่างเนี่ยอยากปลูกบ้าน
พอก็เลยว่าจะเรื่องอธิษฐานนะครับ
ว่าเราอยากทำให้พ่อกับแม่ก็ได้งาน ได้งานจะ
อยู่ๆลองไปจับที่กับเพื่อนขาย
จากที่ขับขายไม่ได้ซื้อราคาไม่กี่บาท

แล้วก็มีคนพูดถึงบ่อยๆแล้วก็เข้ามาทำบุญ

ก็แทบจะมาเกือบทุกเดือนนะพี่นะ
ที่มาวันนี้ก็คือขอของานไว้ตัวหนึ่งคือ
ก็ได้ตามที่เราขอไว้ค่ะ
วันนี้ก็ตั้งใจจะมาบูชาองค์ใหญ่ไป
มาขายของนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ
ก็ขายดีทุกครั้ง ที่มาเปิดร้านนะครับ
ก็มีการไปขอพรจากองค์พ่อครับว่า

ขายหมดทุกวันนะครับไม่ให้เหลือกลับบ้าน
ทุกครั้งหรือทุกเช้าที่มาก็จะมีการไปไหว้

แต่ก็เป็นสิ่งที่สำเร็จตลอดนะครับ
เพราะผมได้บอกเพราะว่าถ้าผมขายของดี
ผมจะนำเงินที่เป็นส่วนรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ช่วยสร้างโรงพยาบาลนะครับ
ศรัทธาอยู่แล้วครับแล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็ยิ่งศรัทธาเข้าไปใหญ่นะครับ
เพราะว่าขอพรจากองค์พ่อสำเร็จทุกครั้ง
นอกจากองค์พระพิคเนตปรางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว
บริเวณรอบฐานของพระพิฆเนศยังมีรูปปั้นนูนต่ำ
ที่แสดงถึงปรางต่างๆขององค์พระพิฆเนศที่มีมากถึง สามสิบสอง ปราง
ซึ่งผู้ศรัทธาบางคนก็เชื่อว่า
เดินอธิษฐานให้ครบทั้งสามสิบสองปรางก็จะเกิดผลสำเร็จได้เช่นกันครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดบริเวณด้านหน้าองค์พระพิฆเนศ
จะมีรูปปั้นหนูอยู่สองตัวครับ
สังเกตว่าจะมีผู้คนหลากหลายท่านเข้ามากระซิบที่หูของรูปปั้นหนู
มีความเชื่อกันว่าถ้าอยากได้สิ่งใด
ขอพรสิ่งใดให้สมหวังให้ไปกระซิบที่หู
ให้ประทานสิ่งที่เราต้องการกลับมานั่นเองครับ
ทำไมถึงต้องมีหนูอะสองตัวนี้คือ

อันดับแรกเลยหนูหูทิพย์ตาทิพย์สมัยก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีหูมีมีมีตัวเดียวนะครับแต่ว่าพอเรามาสร้างเนี่ยหลวงพี่คิดว่ามันต้องมีซ้ายขวาก็คือ
สังเกตดีคุณผู้ ชมฮะ หนูเนี่ยนะฮะจะเอามือเนี่ยป้องไว้ที่หูจึงทำหูทิพย์

นี่นะฮะหูทิพย์นะครับแล้วตาทิพย์ล่ะฮะ
ตาทิพย์ก็คือจะป้องตาฮะ อ่า หลวงพี่เกิดแรงบันดาลใจว่า หนูเนี่ยนะครับป้องตาทางฝั่งนู้น นะฮะ
ก็น่าจะสร้างไว้สำหรับเพื่อคุ้มครอง นะครับเพื่อเป็นบริวารเพราะว่าสองสองตนเนี่ย ครับ
น้อยไปหลวงพี่ก็เลยเอ๊ะเราจะสร้างหนูทั้งหมดแปดตนดีไหมเพื่อระวังทั้งหมดแปดทิศ ครับ
ก็จึงได้ทำการปั้นทั้งหมดแปดตนทีนี้ในแต่ละตนเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีสีต่างกัน
สีเหลืองสี แดงสีเขียว ไปครับ ซึ่งอันนี้หลวงพี่ใช้หลักของเอ่อเรื่องฮวงจุ้ย
ก็คือใช้สีทิศแต่ละทิศเป็นตัวแทน ต้องว่ายังไงถึงจะถูกต้องครับเพราะว่า
ริงแล้ว หลายๆคนมาเนี่ยอาจจะไหว้แบบไหว้นู่นไหว้นี่วะนะ
แต่วิธีการไหว้ผมเชื่อว่าน่าจะมีการไหว้ที่ต้องถูกต้องนะ

คือการไหว้เนี่ยก็จะว่าไปแล้วก็คงไม่มีใครที่จะตอบได้ว่าอย่างไรถูกต้อง
เพียงแต่ไหว้ด้วยศรัทธานี่แหละถูกต้อง
ไหว้ ศรัทธาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไหว้ท่านไม่จำเป็นต้องใช้ธูปใช้เทียนใช้ดอกไม้อือฮึ
ก็ขอพรสำเร็จ เพราะอะไรฮะเพราะแค่อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
ถ้าเราลำบากจริงเนี่ยเรามาขอเนี่ยอย่างนี้คือเกี่ยวเรื่องของเทพทั่วไป
คือทุกองค์เนี่ยฮะเป็นเทพเทวดาหรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย
เพียงเราอธิษฐานจิตด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะครับ อืม
สิ่งที่เราขอนั้นก็สำเร็จได้โดยไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ธูปใช้เทียนก็ได้เหมือนกันนะครับ

กลัวว่ากลัวว่าทุกคนเนี่ยจะพูดแล้วว่าจะอ่านหลวงพี่เอามาส่งเสริมเรื่องเรื่องความงมงาย
หลวงพี่บอกว่าทุกคนเนี่ยมาขอที่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ทั้งร้อยคนนะ
เพราะทุกคนเนี่ยถ้าต่างคนต่างขอเนี่ยแล้วได้หมดก็คงไม่มีใครจนแล้วล่ะ
แต่ทีนี้เกิดจากตัวเราสำคัญที่สุด
ถ้าตัวเราเองเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีบุญรักษาพื้นฐานมา
มีพื้นฐานดีอยู่แล้วเนี่ยท่านก็มาต่อยอดเสริมบุญให้ เสริมความสำเร็จให้ อืม
อันนี้ก็จึงสำเร็จฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละบุคคลด้วย
ครับแน่นอนว่าวันนี้วัดสมานจากวัดล้างนะฮะ
โอเคนะครับวันนี้ต้องกลับนมัสการพระอาจารย์นะครับ

คุณผู้ชมท่านใดมีสถานที่ที่ลี้ลับ
เรื่องราวเหนือธรรมชาติ
แล้วอยากให้มูตัวพ่อและมูตัวแม่ของเราไปพิสูจน์กันถึงที่
และทั้งหมดในค่ำคืนนี้คือมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้สุดถึงชั้นฟ้า
หรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาล ต้องมูไนท์